จากเพจสายใหม่ต้องรอดแล้วก็สื่อเลย
บอกว่าไปหลงเชื่อหมอดู
หมอดูหลอกว่าสามีฉันกำลังจะไปมีคนอื่น
ซึ่งฉันก็เออจริงอะ

จะแก้คุณสัยมนต์ดำและสามีที่นอกใจแก้ยังไงรู้ไหม

เธอมาทำกับฉันเหมือนที่สามีเธอทำ

เดี๋ยวหมอดูจะทำเหมือนที่สามีคุณทำกับคุณ

ให้มีอะไรด้วยเหมือนที่สามีคุณทำอะไรไว้สามีคุณทำแบบไหนไว้
มาทำกับหมอ ไม่แล้วพอทำแล้วเดี๋ยวจะได้
เดี๋ยวจะ ได้สามี กลับคืนมา เดี๋ยว สามีจะไม่นอกใจ สามีกลับมาเหรอโอ้ โห

คุณผู้ชมฮะครั้งแรกยังไม่มีอะไรเกินเลยมากเท่าไหร่
แต่ครั้งต่อไปเนี่ยโอ้โหโดนหลอกแบบนี้อีกอะ
เลยเหมือนถูกข่มขืน

และเสียเงินไปหลายล้านนะคุณผู้ชม
นางสาวเอต้องบอกเป็นนามสมมุติเลยอายุแค่สามสิบปี
เธอเป็นนักธุรกิจสาวนะเอาข้อมูลให้กับพี่เอกพบเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดและที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เวลาจะพูดตำแหน่งเขาต้องเอาให้เต็มนะ
เป็นที่ปรึกษาด้วยมหาดไทยหรือยุติธรรมนะมหาดไทยนะเพื่อขอความช่วยเหลือ
หลังถูกหมอดูชื่อดังรายหนึ่งซึ่งมีสำนักอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
หลอกลวงจนเธอบอกต้องเสียทั้งตัวเสียทั้งเงินกว่าสิบสี่ล้านบาทนะครับ
นางสาวเอเล่าแบบนี้รู้จักกับหมอดูรายนี้ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย
ลองดูดวงและเห็นว่ามีหลายเรื่องที่หมอดูทักและแม่น
เลยเกิดความเชื่อถือต่อมาต้นปีหก
ห้า เธอได้ซื้อบ้านย่านดอนเมือง
ตอนนั้นหมอดูทักว่าเอ๊ะทำไมอะ
คุณเอสีหน้าหมองค้ำนะ ถูกคุณสัยหรือเปล่า
ให้รีบแก้นะไม่อย่างนั้นจะไม่ทันการ
จากนั้นหมอดูก็ให้ไปทำพิธีแก้คุณสัย
แล้วหมอดูยังทักอีกว่าสามีนอกใจอะไรหรือเปล่า
เธอก็บอกเออใช่มันคล้ายสิ่งที่ฉันกำลังกุ้มใจอยู่เลย
หมอดูบอกแบบนี้วิธีการแก้คุณสัยเนี่ย

แล้วหมอก็เริ่มกอดจูบรูปคำคุณ
ตอนนั้นเธอตกใจมากนะแต่ไม่ได้คิดอะไร
คิดว่าเป็นแค่วิธีการรักษาของหมอดู
ก็เลยยอมให้ทำพิธีแบบนั้นนะครับ
ต่อมาช่วงเดือนมีนาคมหกห้าคุณผู้ชม
ผ่านไปไม่กี่เดือนนะหมอดูคนนี้ดูดวงให้
แล้วก็ทักอีกว่าสามีนอกใจอีกนะ

เห็นรูปที่หมอดูคนนี้ถ่ายคู่กับใครบ้างอะ
ดารงดาราคนดังคนมีชื่อเสียงทำให้เธอเนี่ย

ว่ามีคนดังมีดารามาดูดวงกับหมอดูนี้ด้วยนะครับ
ทีนี้พอเข้าไปในห้องหมอดูบอกถอดเสื้อผ้าออกซิ
เดี๋ยวจะทำพิธีเรียกสามีให้กลับมา
ด้วยการทำแบบที่สามีของคุณเนี่ย

เดี๋ยวหมอดูจะทำให้เหมือนกัน
เป็นวิธีการในการที่จะให้สามีกลับคืนมา
คุณผู้ชมฮะผ่านไปอีก
อีกรอบหนึ่งนะที่เธอโดนมีเพศสัมพันธ์แบบนี้
หลังจากวันนั้นหมอดูคนนี้พยายามยุให้เธอ

จนสุดท้ายเธอเลิกกับสามีจริงนะฮะ
เมื่อเลิกกับสามีแล้วนะฮะหมอดูยังหลอกอีกว่า
ให้มาคบกับหมอไหม

เพื่อเพิ่มพลังเรียกสามีกลับมา
จะมาเรียกสามีกลับมาอะไรอีกรอบนึงนะครับคุณ

เธอก็หลงเชื่อแล้วเธอก็ทำตามนะฮะ

ถูกหลอกให้โอนเงินไปทำพิธีต่าง

ก็ถ้านับตั้งแต่ต้นปีหกห้าจนถึงปัจจุบันนะ
สูญเงินไปแล้วสิบสี่ล้านบาทเธอเอาบัญชีมาให้ดูเลย
แล้วก็ได้ทราบข้อมูลจากหญิงสาวรายอื่นว่า
มีผู้หญิงที่ถูกหลอกลักษณะนี้
ไม่ต่ำกว่าอีกร้อยลายไม่รู้

เบื้องหน้าเนี่ยเขาก็เปิดเป็นสำนักธรรม

สำนักปฏิบัติธรรมเพื่อจะสอน
เพื่อให้คนมาบวชเวลาอันนี้คือทิศของเขา
เวลาดูดวงเขาจะเลือกเลยผู้หญิงคนไหนหน้าตาดี
หรือสาวหน่อยหรือคนนั้นมีเงิน
เขาจะทักเลยหนูมาบวชเถอะแล้วชีวิตจะดีขึ้น
หนูติดกรรมนะหนูต้องมาบวชวันนี้วันนี้

นี่ฮะเป็นร้อยนับร้อย

เบื้องต้นคุณเอกพบแนะนำให้ผู้เสียหายเอาหลักฐานต่าง
โดยเฉพาะเมื่อกี้สลิปการโอนเงินมาด้วย
และอีกอย่างพยายามจะติดต่อผู้เสียหายรายอื่นถ้าเป็นร้อยนะ
เพื่อจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

ไปดูซิว่าหมอดูคนนี้เป็นใครมีสำนักที่ไหนอย่างไร
แล้วก็ต้องไปฟังทางฝั่งหมอดูเนี่ย
ว่าไปกระทำกับผู้หญิงจนเกิดการสูญเสียอะไรแบบนี้